เรายังติดตาม การค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ยังศูนย์หาย กองทัพเรือเคลื่อนร่างผู้เสียชีวิต
จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางสิบนายไปประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบขณะที่เช้าวันนี้
พบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองรายที่ทะเลชุมพรและยังเหลือที่ต้องค้นหาอีกหกนายครับ
ภารกิจการค้นหาและช่วยเหลือกำลังพลทหารเรือ กรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับ
เข้าสู่วันที่สิบแล้ว แปดนาฬิกายี่สิบนาทีเมื่อเช้านี้พบอีกหนึ่งร่างนะครับ
ถูกน้ำทะเลซัดมาเกยที่ชายหาดเกาะเสม็ดตำบลปากน้ำชุมพรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
สภาพศพเนี่ยสวมชุดหมีนะครับสีกรมท่าของทหารเรือ
ไม่ได้สวมเสื้อชูชีพสวมนาฬิกาที่ข้อมือซ้าย
เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีมีรายงานเพิ่มเติม
อีกว่าพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับ
บริเวณเกาะงามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เบื้องต้นมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเรือ
ทำให้ขณะนี้ยอดผู้สูญหายคงเหลือหกนาย สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
กองทัพเรือได้ลำเลียงกำลังพลสิบนายที่พิสูจน์อัตลักษณ์
เสร็จสิ้นแล้วออกจากมูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปขึ้นเครื่องบินของกองทัพอากาศ
แบบ สี่ร้อยสามสิบ ที่กองบินห้าอ่าวมะนาว เพื่อไปยังสนามบินอู่ตะเภา
เพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและสวดพระอภิษฐรรม
ที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรี คุณผู้ชมครับ
ร่างกำลังพลทั้งสิบนายถูกบรรจุในหีบศพสีขาวคลุมด้วยธงชาติ
ญาติและครอบครัวถือกรอบรูปและกระถางทูบเดินนำหน้าขบวนรถที่จัดเตรียมไว้
ก่อนจะเคลื่อนออกจากมูลนิธิไปยังกองบินห้าโดยมีทหารกองเกียรติยศตั้งแถวรอรับ
ทำพิธีเคารพศพอย่างสมเกียจครับ
ของทหารเกียรติยศ แสดงความเคารพศพ ทางซ้าย ตรง
วันทยา พุทธ
โดยมีพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง
และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพอากาศและกองทัพเรือ
ร่วมส่งร่างเหล่าทหารกล้าขึ้นเครื่องบินของกองทัพอากาศแบบ สี่ร้อยสามสิบ
ชลบุรีโดยมีญาติของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาร่วม
รับศพอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจร่วมเดินทางกลับไปด้วยครับ

เอา
และนี่คือที่สนามบินอุตภัวนะครับ
กองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการ

มารอรับศพนะครับกำลังพลสิบนาย
แล้วก็มีกองทหารเกียรติยศรับเกียรติ

จากนั้นได้เคลื่อนย้ายศพไปประกอบพิธี
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
กำลังพลทั้งสิบนายได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ให้ศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์
ไปจนเสร็จสิ้นกระบวนการพิธีพระราชทานเพลิงศพครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะในวันนี้ก็มีรายงานเข้ามานะคะ
บอกว่าเจอร่างที่สันนิษฐานว่าเป็นหมอแชมป์นะคะ
แพทย์ประจำเรือหลวงสุโขทัย
ซึ่งร่างนี้ลอยห่างจากเกาะหินหลักงามจังหวัดชุมพร

ตอนนี้อยู่ระหว่างส่งตรวจอัตลักษณ์
เพื่อยืนยันตัวตนต่อไปค่ะ

มูลนิธิรักศีลธรรมปากน้ำชุมพร

พบศพผู้ชายมีลักษณะเป็นลูกเรือของเรือหลวงสุโขทัย

เสื้อยืดสีน้ำเงินมีรอยสักเต็มตัว
ลอยอยู่ใกล้กับเกาะหินหลักงาม
เขตอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร จึงนำเรือออกไปนำร่างนี้เข้าฝั่ง สันนิษฐานว่าเป็นร่างของพันจ่าเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์แพทย์ประจำเรือ
ส่งตรวจอัตลักษณ์เพื่อยืนยันตัวตนค่ะ

ได้มีการโพสต์ระบุว่า

ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะพี่แชมป์

รู้ว่าอดทนจนนาทีสุดท้าย
แต่ผลก็ออกมาแล้วว่าปฏิหารไม่มีอยู่จริง
ไม่ต้องห่วงแม่กับพ่อนะ

มองดูว่าทุกคนเขารัก
และเป็นห่วงมากแค่ไหน
ปีที่ผ่านอะไรกันมาเรื่องราวเยอะมากจริงทุกอย่างมันจะอยู่ในความ
จำนะหลับให้สบายนะคะ
หนูอโหสิกรรมให้ทุกอย่างนะ

หมอแชมป์และเรือหลวงสุโขทัยอับปางค่ะ
อดีตแฟนสาวของหมอแชมป์บอกว่า
ขณะนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ใดนะคะ
แต่ยืนยันว่าเธอจำรอยสักของหมอแชมป์

เป็นเสื้อในหลักสูตรการดำน้ำ
ที่หมอแชมป์เป็นครูสอนนั่นเองค่ะ

สภาพศพที่คาดว่าจะพบและเป็นหมอแชมป์นี่
ไม่ได้สวมเสื้อชูชีพเช่นเดียวกันนะครับ